ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

หายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากความรักของพ่อกับแม่แล้วเนี่ย
ความรักที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
นั่นก็คือความรักของปู่ย่าตายาย
พร้อมที่จะเหนื่อยและเสียสละเพื่อลูกหลานที่ท่านรัก
เช่นเดียวกับครอบครัวที่มาในรายการวันนี้ครับ
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมครับ

ชีวิตฉันกับครอบครัวก็ย่ำแย่
งานการก็ไม่มีแต่ทำ
บางวันก็ไม่มีเงินติดตัวสักบาทเดียว
ถึงฉันจะเครียดมากแต่แค่ไหน
ฉันก็ไม่ท้อ
เพราะฉันมีภาระดูแลในครอบครัว
ดูแลแฟนฉันที่สุขภาพไม่ดี
ดูแลหลานสาวที่ยังเด็กอยู่
และต้องดูแลเหรนที่เป็นเด็กพิการ
ครอบครัวฉันอยู่ด้วยกันสี่คน
มีฉันแล้วก็มีแฟนฉันชื่อตะนัน
อยู่ด้วยกันมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ตนั่นก็ตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบแล้ว
ร่างกายเขาก็ไม่ค่อยดีมาก
แข้งขาก็ปวดแข้งปวดขาไปไหนก็ไม่ไหว
วันนี้ก็เป็นวาระลูกหลานเรียนนิวเวลาจะเดินไปไหนต้องลากแข้งลากขาไป
แต่อีกคนนึงก็ชื่อตะวันเป็นเหรนของฉันเอง ก็รับเขามาเลี้ยงตั้งแต่เกิด
ร่างกายเขาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ ตาเขาก็เห็นข้างเดียว ปอดเขาก็ไม่
เต็มเขาแบบทำอะไรมากเขาก็เหนื่อย ตะวันนี่ก็ถึงร่างกายเขาไม่สมประกอบ
โตมาเขาก็แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นเขาก็ช่วยทำนู่นทำนี่เขาก็ดีขึ้น

ผมเกิดมาผมก็มีตาข้างเดียวครับข้างซ้าย บอดเห็นแค่ข้างขวาข้างซ้ายมัน เห็นแบบเป็นแ
แสงสีอย่างเดียวครับส่วน ร่างกายข้างในก็มีหมอบอกว่าปอดข้างขวาครับไม่เต็ม
ถ้าใช้แรงเยอะหรือทำงานหนักก็จะเหนื่อยหอบหอบง่ายครับ
ครับ
คนนึงก็ที่อยู่ด้วยกันอีกคนนึงก็เป็นหลาน ลูกของลูกสาวคนโต ชื่อฝ้าย
เลี้ยงเขามาทุกวันนี้ก็จนอายุ สิบสองแล้ว พอกลับมาบ้านปุ๊บเขาก็มาล้างจานกวาดบ้าน ช่วยกันทำกับข้าว
นิ้วกับตานั่นเขามีอาชีพเผาถ่านขาย เวลาจะเผาถ่าน พี่วันก็จะมีหน้าที่ตัดไ

โดรนนี่
ตอนแรกก็ขายได้ดีนะเผาถ่านก็สี่ห้าวันก็ได้
ได้เป็นสิบสิบกระสอบเนี่ยก็ขายก็รายได้ก็พอได้อยู่
ช่วงต้นปีเกิดโควิดก็เลยไม่มีรายได้ขึ้นมามันก็แย่
ก็มีอะไรก็ต้องกินกันมีพริกผงลอยน้ำปลาก็กิน
ก็ผ่าต้องลูกหลานก็ต้องคอยอดไปด้วย
มีอะไรกินแต่เขาก็ไม่เคยบ่น ก็ต้องอยู่กัน
ต้องทนอยู่กัน ตอนนั้นก็ไม่ไม่ไม่มีเงินก็ไม่มีมี
มีอยู่แค่หกร้อยแม่ไฟล์เขาส่งมาให้ใช้
ก็เลยว่าคิดว่าจะเอาไปใช้เลยก็เดี๋ยวก็หมด
หมดก็เลยคิดว่าเออไปซื้อผลไม้มาขายดีกว่า
จะได้ต่อชีวิตไปเรื่อย
ชวนตาไปหาผลไม้มาขาย ที่นั่งรถพ่วงท้ายไปเลย
โหที่ทางเข้าไปก็โหลำบากมากเลย
เข้าไปกว่าจะถึงรถก็ติดก็ช่วยกันลงยูกันอีก
ทางที่ไปซื้อผลไม้เนี่ยทางลำบากมาก
เป็นหลุมเป็นบ่อขี้เละขี้เลน
รถก็เข้าลำบาก ขี่ไปเลยมันทุลักทุเลมาก

ก็มีเงินอยู่หกร้อยนะก็เอามาซื้อสับปะรดมาขายตรงปากทางเข้าบ้าน

เลยทำเพลิงทำอะไรกัน

ก็ต้องตะวันช่วยขึ้นต้นลำไย

แล้วก็เอาไปวางขายครับ

ช่วย ขายตอนเช้าสักพักหนึ่งครับ

หนูก็จะไปช่วยยีนิ้วขายของ
ก็จะไปช่วยยายมิ้วขายของเหมือนกัน

ก็จะช่วยยีนิ้วปิดร้าน
เสร็จก็กลับมาบ้านมาทำงานบ้าน ทุกวันนี้ยาย

ซื้อผลไม้ไปรับผลไม้เกิดมันจะง่ายขึ้นมาสักหน่อย
จะดีกว่าเอารถอย่างนี้นั่งทับไป

ถ้าได้รถพ่วงข้างได้ก็เออจะดีหน่อย
แต่สบายหน่อยไปไหนก็จะสะดวกหน่อย
ถ้ามีเงินเก็บไว้ก็จะได้เป็นทุนค่าศึกษาให้หลาน
แล้วก็ให้เรียนสูงไป
จะได้มีความรู้เยอะหน่อย
พี่กระตาเขาจบปกติแต่ฉันเองมันไม่ได้รู้หนังสือตักตัวเลย
ขอต้อนรับครอบครัวของยายนิ้วนะครับ

ยายสวัสดีครับตาสวัสดีครับ

สองคนตายายมีอาชีพเผาถ่านมา

เจอโควิดก็แย่ลงเลย

ทีละสี่ห้าวันนี้ก็ได้
ทีสิบกว่าลูกหรือว่าสี่ห้าลูกอะไรอย่างนี้นะ

กระสอบอะกระสอบกระสอบสอบปุ๋ยอะค่ะ จ้ะ
ขายได้กระสอบละร้อยอะไรอย่างนี้
พอมาติดโควิดมากลูกมาก
แย่ลงมาเลยวุบลงมาเลย
ขายได้ตั้งห้าร้อยอย่างนี้

เหลือมาแค่กระสอบสองกระสอบอะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกว่ามีเงินก้อนสุดท้ายอยู่ในมือ

พอหลังจากที่มีโควิด

อย่างที่เราเห็นว่ากินข้าวกับพริกผงแล้วอะ ใช่

หวานแม่ไปหาซื้อผลไม้มาขายดีกว่า

ไม่ไปก็ไม่รู้จะเอาอะไรมา

ราว

บอกทุลักทุเลมากเลยเหรอยาย

แต่นี้ถ้าทางเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับ

สภาพมอเตอร์ไซค์เราก็เป็นยังไงตา

แย่มากแล้วแย่มากแล้ว

ใครแก่กว่ากันกับมอเตอร์ไซคันนั้น

ตอนนี้อีกขาไปน่ะพอไปได้

ต้องบรรทุกมาหนักมาอีกต้องนั่งทับมา

ตรงไหนถ้าติดลมก็ช่วยลงยู้กัน

ช่วยกันเข็นดันขุด ถ้า
ผลไม้เยอะเห็นยายบ่นบอกว่าเป็นยังไงครับ
ก็ลำบากมากมันต้องปวดหลังปวดเอวไปหมดเราต้องเก่งค่ะ
ไหมล่ะเราต้องคอยจับคอยเก่งเขาไว้งั้นมันก็
หลุดออกไปอย่างเงี้ย ต้องคอยนั่งทับต้องคอยดึงเขาไว้อะไรอย่างเงี้ย นั่นก็คือความ
ยากลำบากที่เราต้องไปขนออกมามันมีผลไม้อะไรบ้าง
ครับ ก็มีเป็นส้มเป็น กล้วยจ้ะเป็นส้มโอเป็นกล้วยกล้วยกล้วยน้ำว้าแล้วนะ ส้มโอ จ้ะแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับ
คุณผู้ชมครับก็คือมากสำหรับเขาแล้วแต่มันก็ยังน้อยสำหรับ
ที่ร้านร้านเราก็จะเห็นอันนั้นก็คือร้านนี่คือสามคนทำกันเอง
กันเองค่ะที่แรกมีร่มอยู่สองอันนึงตอนนี้ก็มีสองอันก็ร่มมาฝนตกมัน
ก็เปียกไงมันยืนเกาะร่มกันเปียก เออตัดสินใจทำเพลิงดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ย ไม้ก็เก็บเอาตามนั้นแหละ แล้วไม้ไปเอาจากที่ไหนกันมา
ข้างบ้านนั่นเนี่ย ที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างในส่วนใหญ่ก็เป็นยายทั้งนั้นเลยเหรอ เหรอ นั่น ยายกับหลานนี่
ช่วยกัน เฮ้ยปรบมือให้กำลังใจยายหน่อย เก่งมากยายขายอยู่ตรงไหนครับ
สายคลองลานนะคะ สายหลักเลย สายหลักไหม ถนนหลักสายคลองลานตำบล
ตำบล ตำบลสระงามครับ เดี๋ยวเพื่อแฟนๆรายการนะครับผ่านไปทางนู้นนะ
ช่วยกันแวะอุดหนุนยายกับตาด้วยนอก
ผลไม้แล้วที่ร้านไหมที่ว่าคำหมูปิ้งไก่ปิ้งอะไรอะครับ
ขายหมูปิ้งตอนเช้านิดหน่อย พอขายพอสายมาก็มาขายไอ้ไก่ปิ้ง ขายไหมนี่เป็น
รับเขาหรือว่ายายทำเอง ข้าวเหนียวด้วย ช่วงเช้าเหรอ ทำเอง นี่ทำเอง ข้าวเหนียวด้วย
ช่วงเช้าหมดสักกี่โมงอะก็อย่างข้าวเหนียวนี่ก็ละ
ราวบ่ายสองบ่ายสามก็หมด ไก่ปิ้งนี่นะ ตอนหมูนี่ก็ จ้ะ
แค่พักเดียวหมูปิ้งอะตอนช่วงโรงเรียนโรงเรียนมาไปโรงเรียนกันพวกเด็กก็
เรียนไปโรงเรียนกันแค่นั้นเนี่ยเด็กน้อยเห็นบอกว่าก่อนไปโรงเรียนเหรอ
ลูกเหรอหนูก็ไปช่วยยายกันก่อนเหรอ ตะวันช่วยยายทำอะไรบ้างลูก ครับ ก็เปิดร้าน
ถ้าวันไหนก็ถ้าวันไหนยายขายหมูปิ้งหรือว่าไก่ย่างก็ก่อไฟไว้ครับ
แล้วไฟล์ล่ะลูก ช่วยยายปิ้งหมูค่ะ ค่ะ ก่อนไปโรงเรียน แล้วเวลาเห็นบอกว่ากลับมาจากโรงเรียนเนี่ย
หนูก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนเพื่อนเลยสิครับ
ก็พอลงที่ร้านมาก็ช่วยขาย ของถึง ห้าโมงหกโมงครับ เดียว
เก็บของแล้วก็ปิดร้านอย่างนี้ครับ ตะวันขอโทษนะลูก ดวง
ตาหนู เห็นบอกว่ามีปัญหา ข้างไหนที่ มองไม่เห็นเลย ครับ ข้างซ้ายครับ
ข้างซ้ายครับมองไม่เห็นเลยเหรอลูกครับเวลาถ้าสมมุติปิด
ขวาก็จะเห็นข้างซ้ายแบบลางครับ
เป็นแสงเข้าไปนิดนึง แต่ เห็นบอกว่า ปล่อยเอาไว้อย่างนี้ก็อาจ
จะมี ก็ก็หมอเขาก็ว่าเหมือนกันก็กลัวเหมือนกันเขาใช้ใส่
ตามาก ตอนเรียนหนังสืออะ แล้วเห็นบอกตะวันก็ไม่แข็งแรงอีกปอด ครับ
แฟบไปข้างนึงอีก ข้างขวา ครับฝั่งขวา ครับ
แล้วเวลาเราทำงานไปหนักแล้วเรามันมีอาการ
ยังไงเห็นนั่งอะน่าสงสาร มันก็จะ
หอบครับจะจุก มันก็จะแบบใจมันจะสั่นแล้ว
ถ้าถ้ามันจุกจริงแล้วมันจะแบบเหมือนตัวสั่นเลยครับ แล้วตอนนี้ล่ะ
ครับเขาต้องกินยาอยู่ป่ะตอนนี้ไม่ได้กินไม่ได้กินแล้ว
ว่าอะไรยาย ก็ไม่ได้ไปหาหมอเลย ก็อย่างนี้เนี่ยไม่มีสตุ้ง
ตังค์พาลูกพาหลานไป สงสารเขาไหมอะ สุด ฝ้ายก็เป็นอีกหนึ่งหัวเรี่ยวหัวแรง
นะลูกเนาะหนูเป็นลูกของใครเนี่ยไฟล์ ลูกของลูกสาวในนิ้วคนโตค่ะ ไฟล์รู้สึกยังไง
บ้างลูกที่เห็นยายกับตาทำงานหนักอย่างนี้ สงสารยายค่ะ
ยายก็แก่แล้ว หนูมีอะไรอยากจะบอกกับยายไหม หนูรักแม่มากนะ นอกจากเด็กน้อยแล้วเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยตาสนั่นตาน่ะคือกำลังหลักของบ้านเลย
ถูกไหมครับ แล้วอยู่ดีดีตามันเป็นมันมันเกิด ครับผม
อะไรขึ้นตอนนี้ตาเป็นโรคอะไรครับเป็นโรคไอ้ลูก
สบ้าเนี่ยมันเสื่อมมันไม่ไหลเลยอะ แล้วก็เลยไม่ไม่สาม
ที่จะยืนได้นานนาน ยืนนานไม่ได้ไม่
ถึงสิบนาทีแล้วหมอเขาว่ายังไงบ้าง

ให้เอาออกแล้วเปลี่ยนใหม่ แต่อย่างว่าแล้วมันก็ พอ แต่ก็อย่างว่านะ
มันปวดไปอยู่อย่างนี้แหละเราไม่มีเงินไปรักษามัน
ตาครับเมื่อก่อนเนี่ยเห็นบอกว่าตากำลีกำ
ลังดีๆตาคือเสาหลักของบ้านใช่ครับ
แทบจะไม่ได้ปล่อยให้ยายทำเลยแต่ยายก็ช่วยกัน
ตามาตลอดใช่ตอนนี้ตาเห็นผู้หญิงคนนี้เหนื่อยที่สุด
ตารู้สึกยังไงครับ ผมก็น้อยใจ น้อยใจตัวเอง
ครับ ทำไมอะครับ ก็มันช่วยอะไรไม่ได้อะ วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิต
เนี่ยจริงแล้วยายจะนำทุนไปทำอะไรครับ
ก็เอาไปเป็นทุนขายของเนอะจะได้ซื้อของเพิ่มขึ้น แล้วก็
เอาไปต่อไอ้น่ะพ่วงข้างรถอะ ได้ ทำข้างรถไปจะได้เข็นไป พ่วง ข้างรถ
ได้มากมากหน่อยถ้าไปนั่งทับไปงั้นก็ลำบาก
ทับผลไม้เยอะเห็นยายบ่นบอกว่าเป็นยังไงครับ
สบายกว่าเยอะเลยไปอย่างนั้นนะนะได้อย่างนั้น
ได้เออได้เยอะก็เป็นทุนขายของมั่งไปซื้อของมา
เพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยแต่เหลือนั้นก็ไว้ให้หลาน
เอาละตาจ๋าพวกเราทุกคนรวมทั้งทีมงานด้วยเป็นกำลังใจให้นะครับ
และขอบคุณสำหรับเรื่องราวขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับแม้ว่าอายุของยายนิ้วนะครับ
จะเข้าวัยที่โรยราแต่พลังกายและพลังใจของ

เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของยายนิ้วนะครับ
ที่จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญยายนิ้วมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในห้าเรื่องนี้ถ้ายายมั่นใจเรื่องไหน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองหลักธรรม
เรื่องที่สามวัดคลองใหญ่
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าวิทยาศาสตร์

ไม่อะไรใดไก่ย่าง

ยายใช้สีใช่ไหมมันมันสีแดงอะเสื้อ

สีทาบ้านใส่ได้ไหม ไม่ได้

เอาละยายจ๋าไก่ย่างนะ

อุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่ตรงหน้าผมนี่มีสามชนิดด้วยกันนะครับ

แล้วก็มีปีกไก่มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ

ครบจำนวนชุดตามคำสั่งแล้วเนี่ยนะครับ

ต้องตีละครั้งให้ดังแต่วันนี้ต้องมีผู้ช่วยด้วย

ตะวันกับไฟล์มาเป็นผู้ช่วยครับลูก

ฟังโจทย์และกติกาก่อนนะฮะ

จัดชุดข้าวเหนียวไก่ย่างให้ครบตามคำสั่ง

โจทย์ข้อนี้ง่ายมากเชียร์ยายด้วย

ยายใส่ข้าวเหนียวไว้เลย Tidak.

เนื้อไก่สอง

สอง ข้าวเหนียวสาม

ใส่ถุง

แม่
เหลือไก่หนึ่ง

ข้าวเหนียวสาม
ข้าวเหนียวสาม
ว่าได้ไหมยาย

ยายครับยังไม่หมดหน้า

เป็นคนต่อไปครับ ก็เอา
ลุงนั่นละกัน ลุงนั่น

เป็นแค่แฟนเอง

จะเลือก

ครับ

คำถามอยู่ที่

เรื่องนี้คือ

เลือกที่สองหมูตัว

เสื้อ กระเป๋า

คนต่อไปครับ

พบคน

สังเสวะ
เลือกที่สอง

สวนะ ตัวเลือกที่สามโยนิโสมนสิการ
ตัวเลือกที่สี่ธรรมานุธรรมมะปฏิบัติ
ผม เรียนนักหลักครับตั้งแต่ชั้นป สี่ครับ
จนตอนนี้ผมอยู่มสามผมเรียนนักธรรมตีกับโทแล้วครับ
ตอนนี้ผมเรียนนักธรรมเอก ผมมั่นใจว่าผมตอบได้
ตัวเลือกที่สามครับ
โยนิโสมนสิการ
ตัวเลือกที่สามโยนิโสมนัสสิกา
ตอนนี้เหลือสมาชิกในบ้านเพียงอีกหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ
ก็คือน้องไฟล์จะเลือกเรื่องไหนให้น้องไฟล์ครับ
สองเรื่องด้วยกันก็คือเรื่องวัดคลองใหญ่
และเรื่องวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป สี่
เลือกเรื่องวิทยาศาสตร์ครับชั้นป สี่ครับ

ขอเชิญน้องไฟล์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

โรงเรียนเจริญศุกร์อุดมวิทยาค่ะ
เจริญสุขอุดมวิทยา

มีทดลองด้วยอะไรด้วยจริงนะ

แสดงว่าครูสอนสนุกด้วยสิลูก

นี่ไงกำลังจะถามพอดีว่าเรียนเรื่องเสียงหรือยัง

คำถามของเราเอามาจากแบบเรียนเลยลูก

มีรอยยิ้มบนหน้าด้วยนะครับพร้อมไหมลูก

ส่วนใดของหูที่ช่วยรับคลื่นเสียง

ตัวเลือกที่สามใบหู

หนูชอบเรียนเรื่องเสียงมากที่สุด
ค่ะ โจทย์ข้อนี้หนูฟังแล้วมั่น

ข้อที่สามใบหู
ตัวเลือกที่สามใบหูครับ

ที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของยายนิ้ว

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท

ตอบถูกสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้ซึ่ง
ภายในตู้โบนัสนั้นจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

จากเรื่องวิทยาศาสตร์ระดับชั้นปสี่ครับ

พี่วันก็จะมีหน้าที่ตัดไม้
หนูก็จะมีหน้าที่เป็นคนยกไม้ไปให้ยายนิ้ว
ทุกวันนี้พ่อหนูกลับมาจากโรงเรียน
หนูก็จะไปช่วยยีนิ้วขายของ

ก็จะไปช่วยยายมิ้วขายของเหมือนกัน
หนูนั่งขายผลไม้ตั้งแต่สี่โมง

พอขายเสร็จก็จะช่วยยีนิ้วปิดร้าน
ปิดร้านเสร็จก็กลับมาบ้านมาทำงานบ้าน

ส่วนใดของหูที่ช่วยรับคลื่นเสียง

ถูก

ถูก
ส่วนของหูที่ช่วยรับคลื่นเสียงก็คือ
ส่วนใบหูนั่นเองนะครับ
ใบหูเนี่ยเป็นส่วนประกอบของหูชั้นนอก
โครงสร้างของใบหูเป็นกระดูกอ่อน
จะทำหน้าที่รวบรวมคลื่นเสียงส่งเข้าช่องหูชั้นนอกนั่นเองนะฮะ
รอยหยักตามใบหูของเราเนี่ยก็จะมีผลต่อคลื่นเสียงในย่านความถี่ต่างๆด้วย
น้องไฟล์ทำไปได้แล้วนะครับหนึ่งข้อตอนนี้นะฮะ
ครอบครัวของยายนิ้วจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท

ก
เอาละครับเรื่องที่สองที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับ
ก็คือเรื่องหลักธรรม
พอผมเริ่มโตขึ้นมาผมก็ช่วยตายาย
แบ่งเบาภาระท่านก็ กวาดบ้านถูบ้าน
ล้างถ้วยล้างชามซักผ้าอะไรแบบนี้ครับ
ทำทุกอย่างที่แบ่งเบาภาระของตายายได้ครับ
ร้านขายผลไม้ผมก็ ช่วยทุกเช้าทุกเย็นครับ

ช่วยขายตอนเช้าสักพักหนึ่งครับ

พบคนพานพานพาไปหาผิด
บัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
ผู้ที่ถือคตินี้จึงเลือก
แสดงว่าประพฤติปฏิบัติตามวุฒิธรรมข้อใด ตัวเลือกที่
สามครับโยนิโสมนสิการ ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูก
ผิดนะครับลูก
เพราะว่าผู้ที่ถือค
เลือกคบแต่บัณฑิตหรือคนดีแสดงว่าประพฤติปฏิบัติตามวุฒิธรรมข้อ
สับปุริสะสังเสวะนั่นเองหนูไปเลือกตัวเลือกที่สามโยนิโสมนสิการนะครับ
อันนั้นคือเกี่ยวกับการฟังเมื่อฟังแล้วต้องรู้จักไตรตรองพิจารณาด้วยปัญญาก่อน
คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ้ยคำถามนี้มันยากไปหรือเปล่าจริงน้องเรียนหลักธรรมนะฮะ
ต้องย้ำว่าน้องได้เรียนแล้วก็ตอนนี้กำลังจะสอบนักธรรมเอกด้วยนะครับ
เรียนต่อนะลูกและพยายามทบทวนเอาไว้บางทีมันอาจจะมีผลในระยะยาวข้างหน้า
ไม่รู้หรอกว่าเราอาจจะไปชอบในหลักของธรรมะก็ได้แล้วมันได้อะไรกับชีวิตเยอะมากนะลูก
เฉลยกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับจากเรื่องไก่ย่างครับ
ตอนแรกก็ขายได้ดีนะเผาถ่านก็สี่ห้าวันก็ได้
ได้เป็นสิบสิบกระสอบเนี่ยก็ขายก็รายได้ก็พอได้อยู่
ช่วงต้นปีเกิดโควิด
ก็เลยไม่มีรายได้ขึ้นมามันก็แย่

มีพริกผงลอยน้ำปลาก็กิน
ถ้ามีเงินเก็บไว้ก็จะได้เป็นทุนค่าศึกษาให้หลาน
แล้วก็ให้เรียนสูงไป
จะได้มีความรู้เยอะหน่อย
เขาจะได้มีอนาคตที่ดีมากกว่าที่เราเลี้ยงเขามา
เนี่ย โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือจัดชุดข้าวเหนียวไก่ย่างให้ครบ
ตามคำสั่งภายในเวลาสามนาทีนะครับ
มาลุ้นกันว่ายายนิ้วและหลานทำได้หรือไม่ได้ครับ

คิดว่าได้ไหมคิดว่าเกินไหม ยังไงก็คิดว่าได้ นะ นะครับแล้วก็ นึกว่าได้ คิดว่าต้องได้

ไปไหนต้องลากแข้งลากขาไป
ทุกวันนี้ต้องเป็นยายนิวก็ต้องเป็นเสาหลักใหญ่เลยล่ะ
ต้องมาหุงหาให้เรากินทุกวัน

ชนิดใดมีจำนวนสามตัว

ไม่เป็นไรได้เลย

จำนวนสามตัวตัวเลือกที่ถูกคือตัวเลือกที่สี่เลยครับ

เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ครอบครัวของยายนิ้วนะครับ
ทำไปได้สองข้อรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก

แต่ตอนนี้นะฮะทางครอบครัวของเราได้กุญแจสองดอก
ต้องตกลงกันว่าใครจะเป็นคนมาเลือกกุญแจครับ

วันเล่นคนเดียวนะครับเชิญประจำที่ครับ
ตอนนี้ตะวันต้องเลือกก่อนว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจดอกที่สองเลือกครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีในการขายครั้งนี้
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ
ออกแล้วหนึ่งดอกมานี่เลยต่อเลยเร็วเร็วเร็วเร็วต้องเร็วกว่านี้ตะวัน ไม่ออกไป ประจำที่ครับ
เอาละครับมาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะครับ
ลุ้นกันนะฮะขอให้โชคดีกับที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ
ตู้หมายเลขสามจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
๑วัน

ตู้โบนัสหมายเลขสองจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

มาดูตู้โบนัสที่เหลือก่อนนะฮะ
หมื่นบาทอยู่นี่เองนะครับ
ได้

ครอบครัวของยายนิ้วจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่

พร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับ
ครอบครัวคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า

เรามาร่วมเป็นทีมเดียวกันกับครอบครัวของยายนิ้วจากจังหวัดกำแพงเพชร
ให้มีพลังต่อสู้ไปด้วยทานน้ำใจคนละเล็กละน้อยจากคุณผู้ชมนะครับ

แล้วก็ยังต้องต่อสู้ในตอนนี้นะครับ
ให้เขาได้มีพลังขับเคลื่อนไปด้วยกัน

จ๋าขอบคุณมากและขอให้สุขภาพแข็งแรง
พระคุ้มครองนะครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมรายการครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
มีส่วนไหนบ้างครับไก่ขายอะไรบ้าง

จ้ะ อ่าดีถ้ามีอยู่ต่อ

หมายความว่าไงถ้าไม่มีให้กลับบ้านเลย

ตัว ตุ๊กไก่ไม่มีนะมียาย